เรา เพื่อที่

เขา

ที่ผมคิดว่า

Yeah.

เพื่อให้ชาติบ้านเมือง
ของเราเนี่ย มีคน

น้อยลงมากๆ
ผมรู้ว่า
พวกท่านเนี่ย แม้จะเปิด
พิพิธภัณฑ์เนี่ย เขา

เพราะงั้นพวกคุณ
ที่ทำงานนี่ก็

มีคนที่จะ

ซึ่ง
ซึ่งผมคิดว่า เอ่ บอสบอส

ถ้าเราทำ
ด้วยความ ซื่อสัตย์สุจริตแล้ว
ก็ มีความภาคภูมิใจในตัวเองเรา
ก็ไม่เห็นจะต้อง กลัวเก
อะไร ผมดีใจ มาก เอ้ยพี่เต้ยพี่เต้

พิพิธภัณฑ์ เราก
โอเคเพราะเดี๋ยวโพเดียมต้องเอาลงมาก่อนบอสเดี๋ยวบอสต้องเคลียร์นักข่าว
เริ่มที่เด็ก อันนี้
เป็นวิธีที่ถูกที่สุด
ผมคิดว่าถ้าเรา
ทำให้เด็กเข้าใจ ว่า
การโกงเนี่ย มันเป็น
ไทยอย่างไร ตั้งแต่แก
เป็นเด็กๆที่ยังไม่รู้จัก
คำว่าโกง ได้แต่เขี
ยง สระโอจบอะครับ ผมขอพื้นที่ตรงนี้
กอ ไก่งอ งู เอาโพ เดียมลงมาไว้ตรง นี้
ถ้าเรา
เริ่มที่เด็กได้

ว่าเรามีหวังที่จะทำให้

อ่า

นอกจากเด็ก

แล้วเด็กก็จะไปคุยกับ
พี่น้อง

ปล้นชาติมากกว่า

ถูกปล้นไปทุกวัน

ประเทศเขาก็เอาใส่กระเป๋า
นั่นก็คือการ
ปล้น คือ
งชาติ โกงตัวเอง
ง ต้นปีไงปี
โกงตัวคุณเองอะ
คุณที่กำลังโกงอยู่นะคือ
คุณก็ถูกโกงด้วย

ฉะนั้นผมคิดว่า พิพิธภัณฑ์

จะได้ประโยชน์มาก

ยิ่งใหญ่

ก็ต้องทำอย่างที่บอกว่าช่องคุณวิชากำลังทำอยู่นั่นนะครับ

งนี่อาจจะน้อยไป

ปล้นนะฮะ ถูกปล้นจากผู้ที
ขี้โกงทั้งหลาย
ทำยังไงเราถึงจะ
ปล้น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

ต้องทำอย่างที่ปปชหรือคุณวิชาของ

ก็ต้องทำอย่างที่บอกว่าช่องคุณวิชากำลังทำอยู่นั่นนะครับ

ว่าการทุจริ

ก็ต้องทำอย่างที่บอกว่าช่องคุณวิชากำลังทำอยู่นั่นนะครับ
ผมผมคิดว่า เรานี่คือใคร
คงไม่ใช่คุณวิชาแน่

เหนื่อย เราคือคน
ง ใครโกงก็ เขา
ก็เริ่มโกง เรามีหน้า
ที่ทำให้เขาจบ จะทำยังไง
ก็ตาม เพราะฉะนั้น

ตั้งอะไร

ว่าหอจดหมายเหตุ

มีประเทศอื่นไหม
ในระบบราชการเนี่ยนะครับ
เมื่อมีเรื่องอื้อเฉา

สิ่งที่เราปฏิบัติกันตามรัฐธรรมนูญตาม
กฎหมายของประเทศนะครับแล้วถือว่าเป็นทาง
ออกดีที่สุดเลยก็คือว่าให้หน่วย

ธรรมนูญที่มีหน้าที่ในการตรวจสอบ
แล้วเขามีความเชี่ยวชาญมีความ
เป็นกลาง มีความเป็นอิสระในตัวของเขาเองนะครับ
อย่างเช่นปปชเนี่ยเข้ามาตรวจสอบ
ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยมันจะอยู่ใน
ถีทางที่ปกตินะครับเพราะฉะนั้นถ้า
หากว่าเราไป มีเรื่องใหญ่ๆขนาดนี้แล้ว
แล้วเราไปใช้หน่วยงานอื่นนะครับ

ในวิถีปกติตามรัฐธรรมนูญ
ก็จะเกิดความคลางแคลงสงสัยได้นะครับ
ที่ผ่านมาก็เคยมีนะครับ
ว่า มีการตั้งองค์

แต่ว่าถ้ามันเป็นเรื่อง
รื่องที่มีความเฉพาะเจาะจงนะครับแล้วก็เรื่องมัน
เป็นเรื่องที่มีความหลากหลายคือความ
เกี่ยวเนื่องของคดีมันมีความหลากหลายนะครับ
เอ่อ

งานพิเศษหรือองค์กรพิเศษมันก็พอ

ว่ามันจะมีข้อจำกัดหรือมีเหตุผล

ตั้งให้ตั้งกลุ่มหรือคณะ

จสอบอันนี้ได้นะครับ เอา
สุดท้ายถ้าหากจะมีการตั้งคณะกรรมการ
พิเศษชุดนี้ขึ้นมาจริงๆเนี่ย คง
ต้องมาดูอีกทีว่าใครเป็นกรรมการ
แล้วประชาชนให้การยอมรับ

ไหน ถ้าคนที่มาเป็นกรรมการเนี่ยประชาชนดูแล้วรู้สึกว่า
พวกเดียวกันมาตรวจสอบกันเองแล้วจะปิดบังเรื่องหรือเปล่า
ถ้าอย่างนั้นทำไปก็ไม่มีประโยชน์ครับ ขาดความศรัทธา ขาดความเชื่อมั่น
ความโปร่งใสไม่เกิดในประชาชนครับ
ผมเคยได้รับฟังคำชี้แจงนะครับจากพันเอกวินไทย
เฉพาะเจาะจงเป็นบางกรณีนะครับท่านเคยมาชี้แจงให้ผมฟัง
อย่างเช่นกรณีของโต๊ะจีน กรณีของต้นปาล์ม
กรณีว่าทำไมต้องจ้างโรงหล่อด้วยด้วยเงินของมูลนิธินะครับ
สามเรื่องอย่างเงี้ยเนี่ย พอฟังข้อมูลเยอะๆจากท่านเนี่ยนะครับ
ผมเข้าใจ ตัวผมเองผมเข้าใจนะครับ แล้วก็รับได้
ผมอยากให้มีการอธิบายข้อมูลทีละเรื่องทีละเรื่อง
อย่างชัดเจนให้ประชาชนฟัง ผมเชื่อว่าประชาชนเข้าใจได้ครับ
ยิ่งมีข้อมูลมากเท่าไหร่นะครับประชาชนยิ่งเกิดความศรัทธาเชื่อมั่นมากเท่านั้น

ท่านก็พูดถึงเรื่องต้นปาล์มนะครับ เรื่องหนึ่งแสนหรือสามแสนบาทอะไรเนี่ย
ท่านก็ยกตัวอย่างนะครับบอกว่า เหมือนกับเราไปทำบุญที่วัด นะ
พอเราไปถึงเนี่ยเขาก็มีให้เราบริจาค ยี่สิบ บาทค่ากระเบื้อง
สองหมื่น บาทค่าหน้าต่าง ห้าหมื่น บาทหรือแสนหนึ่งค่าทำประตูโบสถ์
อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อาจจะมีการสลักชื่อไว้
แต่เราก็รู้กันว่าบางทีบานหน้าต่างบานนั้นเนี่ย
มีคนชื่อมีคนไปเขียนชื่อไว้ว่าเป็นผู้บริจาคเนี่ย
ตั้งสี่รายห้ารายนะแต่ในความเป็นจริงก็คือว่า
วัดก็จ่ายเงินไปให้กับคนก่อสร้างนั่นแหละ
แต่เงินอันเนี้ยไปลงเป็นกองกลางของวัด

จำนวนที่ประชาชนไปบริจาคคนละ ยี่สิบ บาท ยี่สิบ บาท คนละแผ่น
ยี่สิบ แผ่น พันแผ่นอะไรเนี่ยมันเกินกว่าจำนวนจริงนะครับ
แต่มันเป็นเรื่องที่ สมมุติขึ้นนะครับ
เพื่อความสบายใจหรือเพื่อความสุข
ของคนที่ให้เงินเนี่ยทำแล้วเกิดบุญกุศล
กรณีต้นปาล์มที่พันเอกวินไทยพูดก็เช่นเดียวกันนะครับ
การที่รับเงิน สามแสน บาทเนี่ยก็เพื่อให้ผู้บริจาคเงินเนี่ยได้มีได้มีชื่อติดอยู่ที่ต้นปาล์ม
ให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าของมีส่วนร่วม
แต่เงินจำนวนนี้ก็เข้ากองกลางไป
เพราะว่าต้นปาล์มอันนี้ทางศูนย์นงนุชให้ฟรี
ถ้าข้อเท็จจริงเป็นอย่างที่ท่านว่าเนี่ยจบ
ผมว่ามันเคลียร์ชัดเจนและเข้าใจได้ มันอยู่ในวิธีวิธีปฏิบัติของคนไทยนะครับ
แต่ส่วนเรื่องของ การหล่อพระบรมรูปเนี่ยนะครับ
ประเด็นที่พันเอกวินไทยได้คุยให้ผมฟังแล้วผมแล้วผมพอใจนะครับ
ก็คือ ประเด็นที่บอกว่า โรงหล่อในประเทศไทยที่สามารถสร้างรูปหล่อใหญ่ขนาดนี้ได้เนี่ย
มันมีอยู่เจ็ดแห่งนะครับ
แล้วก็ด้วยข้อจำกัดอะไรหลายๆอย่างนะครับ
ทำให้เลือกมา หก แห่งในการก่อสร้างนะครับ
ด้วยข้อจำกัดของเรื่องระยะเวลา นะเรื่องข้อจำกัดเรื่องเรื่องระยะเวลา
แล้วก็จำนวนคนที่จะเข้ามารับงานมาแข่งขันมามามารับจ้างงานอะไรเนี่ยประมาณนี้นะครับ
มันทำให้การก่อสร้างการจ้างงานเนี่ยนะครับ
จ้างในราคาตามที่ปรากฏมา สี่สิบสองถึงสี่สิบห้า ล้านบาทอะไรอย่างนี้นะครับ
อันนี้เนี่ยถ้าคิดเหมือนกับเอกชนทำธุรกิจนะครับ
คือเราไม่สามารถซื้อของได้ในราคาถูกทุกครั้งเสมอไป
บางครั้งบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องเลือกของที่ คุณภาพดี
หรือเลือกภายใต้ข้อจำกัดของเรื่องระยะเวลา
อันนี้อันนี้เป็นเป็นคำคำอธิบายเฉพาะประเด็นนะครับเฉพาะ